ส่วนผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปีคนนี้ครับขี่จักรยานยนต์แล้วไปเจอหมาตัดหน้า
เจอหมาหมาตัดหน้าเธอล้ม ล้มเสร็จปั๊บคราวนี้หัวร้อนเนี่ย ค่ะ
อาฆาตดิ อาฆาตหมาเท่านั้นทุกตัวเลยครับ
มึงดู
ถ้ารถกูชนรถชนรถกูไม่ว่า รถกูมีพรบ รถ
ตูทะเบียนไม่ขาดแต่ชนกับ

มันรับผิดชอบกูไหม กูถามเลย หมาตัวไหนมารับผิดชอบกู
เอาก่อนจะถึงพูดพูดถึงเรื่องรับผิดชอบ

เหตุเกิดสองทุ่มที่ผ่านมานี่เอง
กู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ชนสุนัข

แล้วก็โวยวายอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ
ที่ถนนพัฒนาการปลายคลองพื้นที่หมู่สามตะบนวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
จึงประสานตำรวจชุดสายตรวจสพเมืองตราดไปตรวจสอบหน่อยสิ
เมื่อไปถึงเจอผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนคือเป็นผู้หญิงนะครับ
ทราบชื่อคือนางสาวทัพทิมชูพงศ์
เธออายุสี่สิบสี่ปีได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็นั่งอยู่
ถนนตะโกนเอะอะโวยวายด่าทอหมา อ่าแล้วชาวบ้านแถวนั้นด้วย ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สภาพเสียหายเล็กน้อยตำรวจพยายามสอบถามอาการบาดเจ็บของเธอ นี่บ่นกับตำรวจเลยอะ
แต่นางสาวทัพทิมบอก ไม่เป็นไรไม่ต้องพาหนูไปรักษา
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไป
แต่ด้วยความผูกอาฆาตหมาทุกตัวแถวนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาจัดการให้หมดเลย
อย่าเลี้ยง หากรับผิดชอบไม่ไหวทำให้คนอื่นต้องมาเดือดร้อนอย่างนี้
สอบถามนายธนวัฒน์โททองชาวบ้านแถวนั้นเล่าบอกว่า
หมาตัวนี้หมาตัวที่มันตัดหน้าพี่เขาแล้วรถล้มเนี่ย
เป็น สุนัขหรือว่าเป็นหมาของร้านขายของชำใกล้ที่เกิดเหตุครับ
แต่จะเดินมาหน้าบ้านของเขาเพราะว่ามาติดสัตว์กับสุนัขตัวอื่นอยู่กับหมาตัวอื่นอยู่
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันน่าจะกำลังเดินข้ามถนนหมายถึงหมานะนะ
แล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์ของนางสาวทัพทิมชนนะครับ
แล้วก็ตามมาจากเหตุการณ์ในคลิปนี่แหละ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้
ดอมมองยังไงน้ำแข็งมองยังไงคุณผู้ชมมองยังไง
มันก็เลยวนเวียนวนเวียนมาแล้วแถมติดสัตว์ด้วยใช่ไหม

คือแต่เวลาที่
คุณให้อาหารคุณคุณ

แต่คราวนี้ ไอ้ตัวที่ท่านเสมือนหนึ่งเลี้ยงดูแลไว้เนี่ย
เวลามันไปก่อความเดือดร้อนคนอื่นปั๊บ เอาก็ฉัน เธอให้อาหารแมวเธอ น้ำแข็ง ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้เลี้ยง เหอะเหอะ ไม่เกี่ยวไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยง เป็นแค่หมาจรจัด
ไม่ได้เลี้ยงใช่ อันนี้คือข้อเท็จจริง เราเอาข้อเท็จจริงมาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็น ก็ต้องค่ะ เออ
เข้าใจเธอด้วยว่าทำไมเธอถึงด่ากราดแบบนั้น